เริ่มต้นข่าวสารของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับ
ด้วยการติดตามความคืบหน้าคดีโหดเยี่ยมที่คนร้ายสองคน
ได้นั่งรถจักรยานยนต์รับจ้างไปนะครับ
แล้วก็ไปในที่ที่เปลี่ยวมืดทีเดียวนะครับ

แล้วก็ไปฆ่าวินจักรยานยนต์รับจ้างเขาเสียชีวิต

กระหน่ำแทงแบบไม่ยั้งสิบห้าแผลอย่างน้อย
ใช่คือทรัพย์สินเนี่ยพยานที่อยู่แถวนั้นที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า

เพราะว่าพยานที่เขาอยู่ห้องอยู่บ้านแถวนั้นที่เขาเห็นเขา
ก็ตะโกนตะโกนว่าเฮ้ยเฮ้ย
คนร้ายก็เลยเอาแค่รถจักรยานยนต์แล้วก็ ไป ใช่
แต่ว่าผู้เสียชีวิตร้องขอชีวิตน่ะ ครับ

ก็เป็นพื้นที่ใต้ทางด่วนนะฮะ
แถวย่าน วัดดอนเมืองนะที่ ปทุมธานีในเขตปทุมธานีแล้วนะครับ
ก็หลอกเขามาก็ยังต้องรอการสืบสวนสอบสวนที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
ตกลง คนร้ายเนี่ยตั้งใจหลอกวินจอยอมาเพื่อฆ่าชิงทรัพย์
หรือว่ามันจะมีเหตุผลอื่นอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้หรือไม่

บรรยากาศงานศพของวินจักรยานยนต์รับจ้างที่เสียชีวิต
วัดเวลุวนารามหรือว่าวัดไผ่เขียวนะครับ ก็คนร้ายเนี่ย
ในช่วงกลางดึกวันที่ยี่สิบสามธันวาคม การสวดพระอภิธรรม

คืนที่สองบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
มีบรรดาญาติพี่น้องเพื่อนร่วมวินจักรยานยนต์
ที่มาร่วมงานนะครับทุกคนก็ยังตกใจ
แล้วก็ขวัญเสียกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่านายนพดลถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมเหลือเกิน
โดยเฉพาะจากคำบอกเล่าของพยานที่เห็นเหตุการณ์
นายวรินทรอมรสุขสรรค์ลูกชายของนายนพดลบอกว่า
เพื่อติดตามความคืบหน้าทางคดี
ตำรวจบอกทิศทางของคดีว่าขณะนี้
คดีมีความคืบหน้าไปมาก
ตำรวจให้สัญญากับครอบครัวของผู้ตายว่า
อีกไม่นานจะจับตัวผู้ก่อเหตุทั้งสองรายได้อย่างแน่นอน
ส่วนมูลเหตุของการถูกฆาตกรรมทางครอบครัวมองไว้สองประเด็นนะครับ
ก็คือการลวงไปฆ่าชิงทรัพย์ หรือการต่อสู้แล้วก็ถูกฆ่าเพื่อชิงทรัพย์
ทีแรกอาจจะไม่ถึงขั้นฆ่าชิงทรัพย์แต่ลุงหน่องอาจจะมีการพยายามต่อสู้หรือยังไร
แต่ว่าพยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าความจริงแล้วลุงเขาก็ไม่ได้สู้นะ
เขาก็ร้องขอชีวิตด้วยซ้ำบอกว่าผมยอมแล้วอย่าทำผมเลยแต่มันก็แทงซะจนตายเลยนะครับ
ส่วนวินรถจักรยานยนต์ที่พ่อทำงานอยู่ที่พ่อขับอยู่นะครับ
อยู่ที่บริเวณหน้าวัดดอนเมืองลูกชายบอกว่าพ่อก็วิ่งรับส่งผู้โดยสารมานานกว่าสิบปี
ตลอดเวลาที่รับส่งผู้โดยสารไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
ส่วนตัวเชื่อว่าผู้ก่อเหตุไม่น่าจะใช่คนใกล้ตัว
แล้วก็ยืนยันว่าพ่อไม่เคยทำสิ่งอะไรที่ผิดกฎหมายไม่เคยผัวพันกับเรื่องไม่ดี
พ่อทำงานเป็นเสาหลักของครอบครัวการสูญเสียพ่อไปนั้นยอมรับว่ายังตั้งตัวไม่ได้
ว่าจะต้องทำยังไงกับชีวิตต่อไปเพราะที่ผ่านมาพ่อจะทำงานหาเงินมาให้
เป็นค่าใช้จ่ายเป็นค่าผ่อนบ้านส่งลูกเรียนหนังสือ
ทุกคนมองนะครับมันก็ต้องมองเป็นสองรูปแบบคือตั้งใจลวงไปฆ่ากับ ชิงทรัพย์และมีการต่อสู้จึงฆ่าอะก็คนสองคนก็จะมองอ่าหลายคนก็จะมองไปแบบนั้นอ่าช่วงที่ยังไม่เกิดเหตุครับขับวินเงี้ยก็พ่อเป็นคนที่ คนในวินรักแล้วก็คนที่บ้านก็ รักพ่อครับตอนนี้ผมก็เข้ามาแบ่งเบาภาระพ่อนะครับแต่ก่อนก็จะมีเรื่องผ่อนบ้านอะไรเงี้ย
ของพ่อตรงนั้น ค่าขนมแต่ก่อนผมก็ขอพ่อ
ก็ตอนนี้พ่อก็ไม่ต้องหา
ใช่ครับใช่ครับทั้งบ้านแล้วก็ทั้งค่าขนม
ใช่แต่ก็มีช่วงหนึ่งผมก็ออกไปทำงานพาร์ทไทม์อะไรเงี้ย
ช่วยแบ่งเบาพ่อได้
คือถ้าฆ่าชิงทรัพย์นี่ก็เป็นคนร้ายที่คงจะวิเคราะห์พฤติกรรมได้ไม่ยาก

แต่ถ้าลวงไปฆ่าเนี่ยอันนี้มันต้องสืบสวนเพิ่มแล้ว
ว่ามันจะมีสาเหตุอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้หรือไม่นะครับ
การจัดพิธีศพของนายนพดลนะครับทางครอบครัว
ตกลงกันว่าจะกำหนดสวดพระอภิษฐรรมศพทั้งหมดสามคืนนะครับ
จะชาปนกิจศพทันทีวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้
ส่วนทางตำรวจนะครับพลตมตรีธนายุทธวุฒิจรัสธรรมลง
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
บอกว่าขณะนี้ชุดสืบสวนกำลังไล่ติดตามภาพจากกล้องวงจรปิด
ในเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนี
แล้วทีมสอบสวนกำลังเร่งสอบปากคำพยานให้ครบถ้วน
รวมถึงตรวจสอบคราบเลือดในจุดเกิดเหตุ
ส่วนรายละเอียดอื่นยังไม่สามารถเปิดเผยได้ในขณะนี้
เนื่องจากเกรงว่าจะส่งผลกระทบต่อรูปคดี
แต่เชื่อว่าจะสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งสองคนได้อย่างแน่นอน
เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดก็มีภาพนี้ภาพเดียวที่ตำรวจออกมาเปิดเผยนะคะตอนขาเข้าไปนั่งกันไปสามคนคนขี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่เสีย
คนร้ายมาอีกสองแต่กลับออกมาเนี่ยคนร้ายออกมากันแค่สองคนก็คือฆ่าเขาแล้วแล้วก็ขโมยรถจักรยานยนต์เข้ามา